เรือนะครับฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนท่าเรือเป็นแชมป์เก่าสองสมัยนะครับ
แล้วก็ต้องการกลุยทางเข้าสู่แชมป์สมัยที่สามติดต่อกันล่าสุดมีการประชุมทีมกันเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ความพร้อมของการท่าเรือมีมาฝากกันด้วยครับในเกมนัดแรกในช่วงเย็นที่จะถ่ายทอดทาง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง การประชุมนะครับก็มีการพูดถึงกฎกติกาที่สำคัญ
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นการชี้แจงกฎให้ทราบโดยหลักนะครับ
รูปการณ์ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้สิทธิ์แข่งขันในรายการนี้
หัวหน้าผู้ฝึกศรการท่าเรือก็ต้องรอเช็คนะครับ
ยิงไป เก้า ประตูในซีซั่นนี้

ท่าเรือจะสวมชุดแสบน้ำเงินนะครับชุดเก่งของพวกเขา
ก็แข่งขันนะครับทุกนัดในเวลาสี่โมงถึงหกโมงเย็น
วันที่สี่กรกฎาคมแล้วก็วันที่ห้านะครับเตะสามวันติดเลยนะครับ
ท่าเรือสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศวันที่เจ็ดกรกฎาคมก็จะแข่งขันแล้วก็รอบชิงวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับย้ำอีกครั้งถ่ายทอดสดวันนี้นะครับ สี่โมงถึงหกโมงเย็นโปรแกรมก็ย้ำไปเลยครับจันทร์อังคารพุธถ้าผ่านเข้ารอบนะครับก็ไปแข่งวันที่เจ็ดกับเก้าก็คือวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับ ครับ